วันนี้ยังอยู่กันที่สมุทรปราการ
อีกหนึ่งจังหวัดที่เรียกได้เต็มปาก
ว่าเต็มไปด้วยร้านเด่นร้านดัง
ที่สร้างเส้นทางรวยด้วยอาหาร
ว่าแต่เอ๊ะนั่นน้องจ๊ะกำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับเนี่ย

ที่นี่ที่สมุทรปราการเทพารักษ์เลยนะฮะ

ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการ เศรษฐี ป้ายแดง เศรษฐีป้ายแดง
ไม่คิดจะช่วยน้องถือครกอะไรอย่างงี้ไม่คิดเลย ไม่วันนี้
เราอยู่ร้านส้มตำ ชื่อดังของย่านนี้เลย ชื่อส้มตำดนตรี เพราะคุณเจ้าของก็ชื่อคุณดนตรี ใช่ค่ะย่านนี้ เลย

ไม่เกี่ยวเลยพี่ดนตรีคนนี้ครับก่อนจะเปิดร้านส้มตำดนตรีใหญ่โตแบบนี้นะฮะ
เมื่อก่อนทำงานรับเลี้ยงเด็กเงินเดือนนะเงินเดือนนะ
บาท ต่อเดือนด้วย ร้อยห้าสิบบาท

แต่ตอนนี้ครับเพียบพลิกชีวิตมีส้มตำดนตรีขายรายได้หลักแสนต่อเดือนครับผม

ต่อวันจ้า ต่อวันจ้าเฮียค่ะเออโอเค

อย่าแย่งของน้องค่ะอันนี้ของน้องค่ะ
คุณผู้ชมครับจ้าอะ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัส ดี

พารักษ์นะฮะส้มตำดนตรีเทพ
รักษ์และจะมีอีกหนึ่งสาขาคือที่สายลวด ค่ะ แต่ร้านนี้เขาโด่งดังมากๆ เพราะว่าเขามีถึง
รู้สิครับ เออ ไปนั่งคุยก่อนไหมคะ ไปจ้าไป แหมไม่รอช้าเลยนะครับเฮียป้องน้องจ๊ะ
ที่ร้านส้มตำดนตรีเขามีเมนูให้เลือกกว่าสองร้อยจานเลยทีเดียว
ถ้าต้องเลือกกันเองเนี่ยคงจะหมดเวลาของรายการเราไปก่อนแน่ๆ
ยังไงรบกวนพี่ดนตรีช่วยเลือกให้หน่อยนะครับ
น้องจ้าครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับพี่ดนตรีก็ได้เลือกเมนูเด็ดของร้าน
ให้เราได้ลองชิมกันแล้วนะฮะให้พี่ดนตรีแนะนำดีกว่าครับ
อันนี้คือกุ้งนอนสบายนะคะ กุ้งนอนสบาย
กุ้งลายเสือทอดแล้วก็เครื่องยำสมุนไพรสดค่ะ

นอนสบายค่ะ และ ครับพี่ครับอันนี้ ครับ
และอันนี้ไส้อั่วนะคะ อันนี้ตำข้าวโพดไข่เค็ม
และอันนี้ตำหลอดนะคะส้มตำมีเครื่องส้มตำอยู่ข้างใน
ขาหมูเยอรมันแต่ปกติเขาจะเสิร์ฟมันบด
แต่เราเสิร์ฟส้มตำผลไม้แทนจ้ะ อะจ๊ะฝั่งหนู
อันนี้ล่ะคะ คอหมู ย่างอันนี้คอหมูย่างค่ะอันนี้ คอหมูย่างเนี่ย
เราขายแรก ๆ เลยตำปูปลาร้าหอยแครง เพราะเราอยู่เราอยู่โซน สมุทรปราการ หอย แครงทะเลเนาะ หอยแครง
หอยแครงอร่อยค่ะ อันนี้ปลากระพง อวดดีค่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะ
เอาเอามีเรื่องมีเรื่อง มันอวดดีอวดดียังไงครับคุณพี่ มีเรื่องค่ะ อืม
มันอวดดีเพราะว่ามันอร่อยมันมีสมุนไพร สิ่งดีๆเครื่อง อวดดี อื ม
อันนี้ชนะที่จังหวัดมานะจ๊ะ อ๋อ ชนะรางวัลอะไรยังไงคะ
มันเป็นงานกาชาดประจำจังหวัดนะคะ แล้วก็แข่งทำเมนูเพื่อสุขภาพ อืม อ๋อ
คือก็จะบอกว่าแต่ละเมนูนี่คือแบบเหมือนครบเลยทุกอย่างเลย
อันนี้ก็คือ แกงส้มปูนิ่ม คือเรียกได้ว่าครบทุกประเภทเลย แกงส้มปูนิ่มค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นส้มตำยำย่าง ครับใช่ทอด อะเดี๋ยวชิมเลยดีกว่า
กุ้งพูดเลยว่าสดมากกรอบเด้งๆแล้วก็เข้ากับสมุนไพรนะฮะ
ตัวฉินข่าจะขายได้ดีแล้วก็ตัดเปรี้ยวด้วยสับปะรดครับ ค่ะ

ของหนูคือนัวมากกินแล้วแบบรู้สึกถึงความนัวความแซ่บความแบบกลมกล่อมมากๆ
ใครที่แบบว่าชอบคอส้มตำอาหารอีสานหนูว่าจานนี้คือเลิศมาก
อร่อย มันจะเปรี้ยวแบบกำลังดีพี่อันนี้ปูนิ่ม อร่อยค่ะ
ปูนิ่มเนี่ยเอามาจากจังหวัดตราดเพราะว่าเขามีฟาร์ม

อร่อยมากคือทุกอย่างหนูบอกเลยนะว่าคือเครื่องแน่นมากรสชาติมันถึงได้แบบเข้มข้น
อันนี้คือเป็นแกงส้มที่แบบเหมือนไม่มีน้ำเปล่าอะเหมือนไม่ได้ใส่น้ำเปล่าอะ
เหมือนเป็นเครื่องแกงเลยอะ อร่อยมาก อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
แต่วันนี้หนูบอกตรงๆว่าหนูเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่อยากจะลองทำอาหารอีสาน
พี่ดนตรีช่วยสอนหนูได้ไหมคะ จะสอนเมนูอะไรหนูดีคะวันนี้ ได้ค่ะ ตำข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวขอดูฝีมือน้องจ้าหน่อยว่า ตำข้าวโพด
ลงพอดีเป็นยังไงนะครับ แต่เฮียต้องทำอันนี้นะคะ

อ๋อไม่มีใครกินแน่ไปละ อะเราเริ่มจากวัตถุดิบครับ พริกสามเม็ดค่ะ สองกับ อันนี้กี่กีบคะพี่
ค่ะ ใส่กุ้งแห้งด้วยจะได้ไม่กระเด็น ตำเลย ตำเลยค่ะพริก

ตำนิดนึงให้มันบุบๆจะได้หอม

เพราะว่าถั่วลิสงเราก็คั่วเองนะจ๊ะ
ใส่น้ำตาลค่ะน้ำตาลปี๊บนิดนึง

จ้าใส่มะเขือเทศถั่วฝักยาว

เต็มเลยนะคะ

วัตถุดิบทุกอย่างก็คือดูสดใหม่หมดเลย

ทั้งหนูทั้งส้มส้มตำเลย ยัง ยอม นะคะ

อันนี้คือปลาอวดดี

เพราะว่าปลาเนี่ยพี่ดนตรีทอดมาให้แล้วนะครับ

อันนี้น้ำเชื่อมนะคะเราปรุงพิเศษเลย
มะนาวเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็หนึ่งช้อน มะนาว หนึ่งช้อน

ใส่ใส่ขิงค่ะ ขิงหั่นเต๋า
ช้อนเหมือนกัน สองช้อนเหมือนกันนะครับ มะนาวก็สองช้อน
กินทั้งเปลือกอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่ ทั้งเปลือกค่ะหอมอร่อย
แล้วก็พริกหนึ่งช้อนก็พอค่ะแล้วก็อันนี้สามช้อนเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรข่า ตะไคร้ค่ะทำไมต้องใส่ตะไคร้เยอะอะพี่
เพราะมันสดชื่นทานแล้วอร่อยดี โอเคพอแล้วค่ะ
นี่ นี่แหละค่ะเป็นที่มาของคำว่าท่าดีทีเหลวนะคะ
หน่วยก้านเรียกว่าโอ้โหฝึกมาจากบ้าน
ราดเลย โห อะช่วยช่วยช่วย ดูหน้าอยู่ดิ
เป็นไงพอได้พอได้
ใส่พริกเลยค่ะใส่พริกสองสามเม็ด อะ แล้ว ก็ เม็ดมะม่วงทอด อ่า
แล้วก็กุ้งแห้งด้วยนะคะ จ้ะ อะใส่ นี่ ปริง ชิมเลย
นี่นะฮะขอโชว์ก่อนว่ามันสวยผมเทได้สวยมาก
แล้วเราไปชิมฝีมือของเรากันว่าจะรอดไหม
เนี่ยอร่อยจัดเลยอะอร่อยไหมเฮีย อร่อยนะ พอได้พอได้

พอได้แล้วอย่าทำอีก กูเล่นอร่อยครับ

ปลาสดเพราะว่าเอาจริงที่นี่เป็นปลาเป็นใช่ไหมฮะ อร่อย

เอาละครับได้สูตรเด็ดฝึกกันไปคนละเมนูสองเมนูแล้ว
จากนี้ไปครับจะไปได้โอกาสรู้เรื่องราวชีวิตของพี่ดนตรีว่า
กว่าจะมีวันนี้ครับ ฝ่าฟันอดทนอะไรขนาดไหนกับผู้หญิงแกร่งคนนี้ครับ

หนูอยากรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเขามาขอเลขตรงไหนอะ

คือฝังใจพอพอพูดถึงมันก็รู้สึกเสียใจพอสมควร
เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ร้านส้มตำดนตรี
ซึ่งเฮียป้องกับน้องจ๊ะก็ได้พิสูจน์ความอร่อย
พร้อมตะลุยไปถึงในครัว
เพื่อขอสูตรเด็ดการทำเมนูขึ้นชื่อของทางร้านมากันเป็นที่เรียบร้อย
แต่เส้นทางชีวิตของพี่ดนตรีนี่สิครับ

ไม่แพ้จำนวนเมนูของทางร้านเลยล่ะครับ

ที่ดนตรีเนี่ยของเราเนี่ยผ่านเรื่องราวมาเยอะมากๆนะครับ
จริงนี่คือสูตรปากการ

ตอนที่อายุสักอยู่สักปสี่

โดนผู้มีอิทธิพล โดน

แล้วก็เหมือนจบปหก
คุณแม่ก็ไปทำงานที่สิงคโปร์

ก็เลยมา อืม มาทำงานใครชวนก็มา
ก็เลยเรียกว่า เหมือนอยู่ตัวคนเดียว
คือตอนนั้นป้าอี
มันเป็นเรื่องที่ ฝังใจ นะพี่เนาะ สะเทือนอืม อะ

คือฝังใจพอพอพูดถึงมันก็รู้สึกเสียใจพอ สมควรครับ
ตัวเราเองแล้วก็อยู่กับน้ากับยาย

คือ ไม่อยากเป็นภาระใครค่ะ ก็
ก็มีคนชวนมาทำงานเขาก็บอกว่าไปเลี้ยงน้อง
พอไปทำงานก็ได้เงินเงินเดือนนะเดือนละร้อยห้าสิบ

เขาก็ดูแลเราเหมือนกันเพราะเรายังเด็กเหมือนกัน
ที่ที่ไหนครับพี่ตอนนั้นที่ไป จังหวัด พิจิตร

ถึงกล้าแบบไปลุยคนเดียว
มันมีความรู้สึกว่า แม่ก็ไม่มีพ่อก็ไม่มี

เออเราก็ไปทำงานก็ได้นี่

ครับจะบอกว่าเป็นจุดเริ่มของการได้ศึกษาวิชาการทำอาหาร ส่วนหนึ่งค่ะ
เพราะว่าคุณยายอะเขาก็สอนให้ทำอาหารได้ด้วย
เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยจนถึงกี่ปีคะ

ตอนนั้นก็มาทำงานแถวลาดพร้าว
ได้เงินเดือนเดือนละห้าร้อย

แล้วตอนนั้นพี่ดนตรีเห็นบอกมีความฝัน

ละครนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ ครับ ตอนทำงานบ้าน เจ้าของบ้านอะ
จะทานส้มตำเนี่ยก็มีรถเข็นในซอยอะละเขาตำอร่อยด้วยเวลารถเข็น
มาเราก็ไปเจรจาคุยกับแม่ค้า เราก็บอกเราอยาก
ทำแบบนี้มั่งเลยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก่อนจะทำตามความฝันไปเป็นพนักงานห้างก่อน อยู่ที่พันทิพย์อะเขาให้ทำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
แต่เขาให้ทำเองทุกอย่างตั้งแต่ไปซื้อลูกชิ้นทุกอย่าง
ไม่ต้องทำอะไรเลย

แล้วทีนี้พออยู่ในในห้าง
จะมีขายทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่ง
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือไอศครีม
ก็กลายเป็นเรามีความรู้ทางเรื่องอาหารเลย

เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือซะเองเลย เปิดเลย

เตรียมนู่นเตรียมนี่ก็ไปแอบดูเขา

แล้วป้าที่เป็นพี่สาวของพี่เขยนะคะ
ก็เขาบอกว่าตึกที่สมุทรประการมีว่าง
แล้วคุณพี่ตัดสินใจว่ายังไงครับ

มีความรู้สึกว่าอาจจะสู้เขาได้ในใจคิด
หวั่นนิดๆแหละแต่พอเปิดแล้วปุ๊บ

แต่ก็ทนนะลอง ลองสู้ดู

จนถึงแบบเป็นร้านดังแล้วขายดีจนทุกวันนี้

พี่เนี่ยร้านพี่เนี่ยอะหนึ่งปีมีคนรู้จักจำได้แล้ว
ก็มีคอหมูย่างเพราะเราเป็นเจ้าแรกที่ขายในสมุทรปราการ
สมัยก่อน คอหมูย่างไม่ไม่มีชื่อ เสียงไม่มี ไม่มีเลย
แล้วพี่เอามาขายเป็นเจ้าแรก คนขายดีเลย ใช่
แล้วทีนี้เขาก็เซ้งร้านเซ้งตึก

พอย้ายมาฝั่งตรงข้ามก็มีปัญหาอีกเจ้าของตึกอะ
เวลานะฝนตกน้ำท่วม เราก็บอกว่าช่วยทำท่อระบายน้ำให้หน่อย
แต่เขาก็บอกว่าไม่พอใจก็ไม่ต้องเช่า
พอได้ยินคำนี้ก็เลยย้าย

เป็นจุดเปลี่ยนที่เราแบบขายดี
ที่พี่ดนตรีเขาบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
นั่นก็เพราะว่าบริเวณศาลจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นแหล่งชุมชนที่มีคนพลุกพล่านนั่นเองล่ะครับ
ก็เลยได้ทั้งลูกค้าที่มาติดต่อราชการ
พนักงานบริษัทและคนที่อาศัยอยู่แถวนั้น
ให้เข้ามาลิ้มรสฝีมือของพี่ดนตรีจนติดอกติดใจ
เรียกว่าคนจะรวยเนี่ยฉุดยังไงก็ไม่อยู่จริงๆล่ะครับ
สงสัยแล้วชื่อร้านมาตอนไหนครับ เออ
ลูกค้าที่กินแรกๆเลยค่ะบอกเฮ้ยดนตรีเมื่อไหร่เธอจะตั้งชื่อร้าน

ส้มตำหน้าศาลเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อไหร่เธอจะตั้งชื่อคนคนมาเขาจะได้รู้ว่า ร้านเธอชื่ออะไร ค่ะ
ก็ก็ชื่อตัวเองนี่แหละไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร

เสร็จอยู่ที่นั่นต่อหรือว่าย้ายไปไหนต่อครับพี่
อยู่ที่นั่นเป็นสิบปี เราก็ขยายมาอยู่สายลวด สายลวดก็ขายดี
ตอนแรกอยู่หน้าศาลขายดิบขายดี ขยายมาที่สายลวด ขายดิบขายดีอีก ค่ะ
แล้วมาที่สาขาสาขาหลักที่นี่เทพ รักษ์มายังไงครับพี่? ค่ะ
ก็ที่นั่นมันเหมือนกับที่จอดรถไม่ค่อยมี
เราก็ขยายมาให้มันใกล้กรุงเทพขึ้นมาอีกหน่อยนึง
และที่นี่ต้องบอกว่ารายได้วันเป็นแสนๆนะเฮีย

เพราะว่าเขามีของเด็ดของชอบเลยมีมีอะไรนะคะที่เนี่ย

มีสิคะเมื่อห้าปีที่แล้วลูกน้องอะเคยถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย

เมื่อไหร่คะ เมื่อไหร่จะพาไปศาลคะตอนนี้

นี่เรียกว่าสู้ชีวิตแบบไม่ให้ชีวิตสู้กลับเลยนะครับเนี่ย
แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่พี่ดนตรีเขามีความเชื่อ
ว่ามีส่วนช่วยค้ำจุนให้ร้านส้มตำดนตรี
สามารถค้าขายเจริญรุ่งเรืองมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
อันนี้คือสารที่คุณพี่ ดนตรีบอก ใช่
นะครับ ค่ะตอนมาอยู่ใหม่ๆอะเล็กๆต้นไม้ก็ยังเล็กๆเดี๋ยวนี้ ต้นไม้ใหญ่อืม

เปิดเนี่ย มีคนเปิดใช่ไหม? ใครเปิดวะพี่

เดี๋ยววิ่งนะบุญบาป คนที่
ที่เขาเห็นนะคะพี่ เขาส่วนมากเขาจะเห็นเหตุการณ์เป็นยังไงคะ
ก็เห็นเป็นตายายใส่จุงกระเบนเลย

พี่มาอยู่ก็ไม่มีเรื่องอะไรไม่

ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครมาที่ชิมส้มตำมนตรีแล้วนะฮะ

ตายายตามนี่หน่อยสิ
คนที่โกงไปอะค่ะ ขอให้เอาเงินมาคืนไวๆนะตายานะ
เออ

อ๋อ อันนี้มีตัวตัวตัวเลขด้วย นี่อันนี้เป็น
นี่จ๊ะบอกเลยที่ดนตรีให้พี่มา
เป็นธูป พอไหม้หมดแล้วจะมีตัวเลขด้วย อะ แล้วเดี๋ยว เราทุกคนนี่จะต้องรวยด้วยกันสมให้เป็นเศรษฐีป้ายแดง ปักไว้นะครับ นี่ที่มีตัวตัว ใช่ตัวเลขขึ้นเดี๋ยว เดี๋ยวโทรไปบอก จ้า
แล้ววันนี้ครับเราได้เรียนรู้เส้นทางชีวิตของพี่ดนตรีนะครับแล้วก็ร้านส้มตำดนตรีนะฮะว่ากว่าจะมีวันนี้ได้นะครับ
ผ่านการต่อสู้ล้มลุกคลุกคลานและไม่ยอมแพ้นะฮะเรียกว่าเป็นยอดหญิงแกร่งตัวจริงเลย
แต่วันนี้นะคะว่าก็ว่าเถอะค่ะอยากจะขอแบบว่าขอแบบตรงๆไม่ได้ขอตากับยายนะคะ

คุณขาขอกันขนาดนี้แล้ว

ร้านส้มตำดนตรีนะคะ มีอยู่ที่ถนนสายลวด

ใช่ค่ะ ได้หมดเลย แต่งงานงานบวชได้ทุกอย่างเลย
สถานที่ตรงนี้สะดวกสบายมากใครที่แบบว่าอยากพาครอบครัวมาทานข้าว
อยากพามาแบบว่าเออทานอาหารอะไรอย่างงี้นะคะ สามารถขับรถมาได้เลย
มีที่จอดรถแบบเป็นไร่ๆไว้ให้คุณเลย ใช่ค่ะ และอีกหนึ่งทีเด็ดครับ
ทานเสร็จแล้วมาสักการะตายายครับดีไม่ดีครับได้โชคกลับบ้านด้วย นะ ค่ะ
อะวันนี้นะขอบคุณพี่ดนตรีจากร้านส้มตำดนตรีมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครบเครื่องจริงๆนะครับพี่ดนตรีทั้งเรื่องการสู้ชีวิตทั้งสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
เราก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจดีๆให้ทุกคนที่อยากเป็นเศรษฐีป้ายแดงได้สู้กันต่อไปนะครับ
แต่ตอนนี้เราขอตามสินแสชัยไปช่วยเสริมความมั่นใจทางด้านความเชื่อให้กับอีกหนึ่งร้านนั่นก็คือ
ร้านกะเพราขุนช้าง สาขาลาดพร้าววังหิน หกสิบแปด ที่ช่วงแรกๆเนี่ยครับก็ยังขายดีอยู่

แบบนี้เนี่ยจะหาทางแก้ยังไงล่ะครับสินแสชัย ผมดูจากตรวจฮวงจุ้ยจากหน้าร้านเข้ามาในร้านนะดี ระดับหนึ่งนะแต่ก็ยังมีผิด นะฮะผิดเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถแก้ได้
ถ้าแก้แล้วปังแน่นอน ท่านผู้ชมครับจุดที่มันผิดนะครับ
ก็คือที่เป็นเคาน์เตอร์สีดำนะฮะ

ไฟมาเจอน้ำดับไม่ดังนะฮะ

ก็คือสีในแนวของหลักของโทนร้อน

ก็คือควรจะเป็นสีส้มมากกว่าสีดำ ใช่ไหม อ่า

แต่อย่าสีดำหมดไม่รุ่งนะครับ

เงินเนี่ยถามว่าถูกไหมนะครับ

ควรจะวางไว้ฝั่งหัวมังกร

เพราะว่าฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือของอาคาร
เป็นหัวมังกรหัวท้องหาง
ตรงนี้สามารถระวังแล้ว
บุคลากรของเราค่อนข้างจะนิ่งลง

ส่วนจุดที่สามที่ผิดนะฮะ

มาอยู่ใต้เตาเป๊ะเลย
น้ำทับไฟไม่รุ่งอยู่แล้ว
แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตด้วย

อันนี้แก๊สกับไฟเนี่ยมันใกล้กันเกินไป

มีจุดที่ต้องแก้ไขหลายอย่างเหมือนกันนะครับเนี่ย

เราควรจะเริ่มแก้เมื่อไรดีล่ะครับ

แก้ไขก็คือเดือนมิถุนายน
หลังจากวันที่เจ็ดไปหาเลิกค่อยมาปรับปรุงได้

ที่เราจะกระตุ้นโชคให้ร้านนี้ขายดี
เพราะว่าร้านนี้หลังพิงทิศตะวันออกนะครับ

เพราะฉะนั้นทิศตะวันออกเฉียงเหนือในปีนี้
จะมีดาวโชคหรือเรียกว่าดาวแปลก
เพราะฉะนั้นดาวแปดตัวเนี้ยชอบสิ่งที่เป็นแวววาว
จุดของมันก็คืออยู่ใน corner อันนี้นะครับนะฮะ

นี่คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือประตูเนี่ยมันจะมีสองด้านนะครับ
ฝั่งนี้ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
เพราะฉะนั้นติดตามแนวราวพัดลมลงมาเลยนะครับ
ให้เป็นเป็นไฟกระพริบเป็นแนวแวบแวบแวบแวบแวบ
ถ้าทำได้ตามนี้รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ต้องบอกว่าไม่เคยมีใครได้มารู้
เคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้มาก่อนด้วยพี่อั๋น
เขาบอกว่าขนาดน้องๆเด็กๆที่ทำงานอยู่ที่เนี่ย

พี่ว่าใบตองอย่ากังวลเรื่องความน่าเกลียด
ไม่ไม่เหลือแล้ว
เศรษฐีป้ายแดง
สดีค่ะคุณผู้ชมใบตองมารายงานตัวแล้วนะคะ
วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปเปิดตำนานไก่ย่างห้าสิบปี
สูตรเด็ดของเขาก็คือเครื่องเทศที่แน่นเต็มท้องไก่
และบอกเลยว่าเขาย่างด้วยเตาถ่านแบบโบราณ
วันหนึ่งเนี่ยขายเพียงแค่ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตัวหมดแล้วหมดเลย
แต่รายได้หลักแสนต่อเดือน

วันนี้ใบตองจะพาไปเปิดอาชีพขายไก่ย่างยังไงแล้วรวย

หอมเนื้อนุ่มเครื่องเทศเน้น
นี่เลยครับไก่ย่างจาปรีชาซอยอิสรภาพสี่สิบ
ดูสิครับออเดอร์เต็มร้านเลยทีเดียว
มาดูซิว่าวันนี้เนี่ยขายไปได้แล้วกี่ตัว

สวัสดีครับ พี่อ้นนะคะ
ตอนนี้เหลือกี่ตัวหนูถามก่อนเผื่อหนูสั่งไม่ทัน
ทีนี้ประมาณเหลือสัก ห้าสิบกับหกสิบตัว

เห็นบอกว่าพี่อ้นขายแค่ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตัว

หมดครับแล้วก็ลูกค้าก็สั่งล่วงหน้าเป็นวันถัดไป

ตัวหนึ่งร้อยสี่สิบครับครึ่งตัวก็เจ็ดสิบ
บาทครับ ตัวหนึ่งอย่างนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครึ่งตัวก็คือเจ็ดสิบบาทเกรดว่าไก่จะไซส์เท่ากันหมดเลย คัดไซส์ครับไก่โลสองครับ ก็คือต้องน้ำหนักตัวเท่ากัน เท่ากันครับ
เพราะราคาขายเท่ากัน จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ายืนอยู่ตรงเนี้ย
ที่อ้นสับไปอะหอมมากเพราะว่าข้างในท้องที่บอกอะ
เครื่องเทศใช่ครับแน่นแน่นแล้วคือเวลาเราสับไก่
แล้วก็ใส่เครื่องเทศให้ลูกค้ากลับไปอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ครับลูกค้า
จะ หอมมาก จะชอบเรื่องเครื่องเทศครับ
ไก่ย่างนี้ก็คือมันต้องมีเคล็ดลับความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์
แต่ไก่ย่างจะอร่อยต้องทานกับน้ำจิ้ม ครับผม.
แล้วน้ำจิ้มที่ร้านทำเองไหมคะมีกี่มีกี่สูตร
สูตรครับมีน้ำจิ้มหวานธรรมดาที่ทั่วไปครับ

มันยังมีกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมแมงดา

แล้วปกติลูกค้าที่มาเขาจะมายังไง

เขาจะออเดอร์ว่าถ้าต่ำกว่าหกสิบตัว

ก็คือคนหิ้วใช่ไหม คนหิ้วที่มาจากต่างจังหวัดโคราช

ชื่อของ พ่อครับ พ่อ

ให้คุณผู้ชมดูชัดอีกทีค่ะ
ไม่เคยเห็นไก่ย่างที่ไหนที่เครื่องเทศแน่นขนาดนี้
รากผักชีกระเทียมพริกไทยคือใส่ลงไปให้หมดเลย
เสิร์ฟไปแบบนี้เลยกลับบ้านก็ได้แบบนี้เลยนะคะ
แม่ต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับในการย่างด้วย
งั้นเดี๋ยวให้พี่อ้นพาไปดูมุมย่างดีกว่าว่าย่างกันตรงไหนยังไงแล้ววิธีการย่างเป็นแบบไหน
ที่มีฐานไม้อยู่ตรงกลางนั่นเองครับ
นี่ค่ะถึงมุมย่างไก่ของร้านแล้ว
มีมีกี่เตานะพี่อ้น มันต้องยังไงอะข้างในมันเป็นยังไงพี่อ้นเปิดให้ดูได้ไหม อุ้ย อ๋อ คือเดี๋ยวนะเตาหนึ่งย่าง มีสามเตาครับ ครับ

วันหนึ่งใช้ถ่านย่างเยอะขนาดไหนคะ ประมาณห้ากระสอบ วันหนึ่งห้า
กระสอบ กระสอบเท่าไหร่ ครับ สองร้อยบาท

เช่นตัวละเก้าสิบใช่ไหมร้อยตัว ต้นทุนก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท อะประมาณนะคะ แล้ววันหนึ่งขายได้หมื่นสี่ ครับ ครับ
กำไรวันละสี่พันถ้ากำไร
ต่อเดือนอะคูณไปเลยสามสิบอะคุณผู้ชม หลักแสนนะคะ ครับ งั้นพี่อ้อนบอกหน่อยวิธีดูยังไงว่าไก่สุกหรือไม่สุก อันนี้ผมว่า
สุกแล้วนะ หรอ ครับ นี่คือความชำนาญล้วนๆใช่ไหม

เนี่ย ค่ะ ถ้ามันเสียบแล้วมันมันนิ่มมันมันผ่านไปได้โดยไม่มี

ไปแล้วมันดัง มันติดตึ๊กตึ๊กแสดงว่าด้านในยังไม่ค่อยสุก

สองเตาสามเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาที คุณผู้ชมสังเกตนะว่า ถ่านอะอยู่ตรงกลาง ทำไมไม่เอาถ่านไปไว้ด้านข้าง ใช่ครับ
ไก่ให้โดนไก่ด้วยอะคะนู่น ถ้าน้ำมันมันหยดไปใน

มันจะไฟลุกไฟมันจะจู้ครับมันก็จะทำให้ไก่ไหม้เร็วใช่ใช่
ใช่ แล้วอันนี้ก็คือมันจะทำให้เนื้อไก่ฉ่ำ ฉ่ำใช่จะนุ่มมันจะนุ่มกว่า คล้ายๆกับ อังไฟแล้วก็อบ
ชุดหนึ่งหนึ่งรอบยี่สิบสี่ตัวทำไป
วันหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยตัวว่ากันไป

แต่ปริมาณการย่างมันค่อนข้างจะช้า

คุณยายเนี่ยใช้เตาแบบไหนในการย่างไก่นะคะ

และนี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์จากจ่าปีชา
ที่สร้างขึ้นมาให้คุณยายซุป
เป็นเครื่องมือที่ใช้ทำมาหากิน
จากอดีตร้านไก่ย่างข้างถนน

ถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากความรัก
ส่งต่อมาจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะครับ
นี่คือคุณยายนะคะเจ้าของร้านไก่
กี่ปีมาแล้วคุณยายรถคันนี้ คันนี้เหรอตั้งแต่ลูกเรียน อนุบาลนะคะ

ก็คือตั้งแต่คุณยายขายตั้งแรกเลยเหรอคะ

คุณยายจะบอกว่ารถเข็นคันนี้

จ่าปีชาสิคะ
จ่าปีชาเป็นคนทำรถเข็นคันนี้ขึ้นมา

รถแบบนี้ไม่สามารถไปซื้อตลาดได้

โอ้โหทำไมจ่าถึงทำออกมาเป็นนี่คือใช้มอเตอร์หมุนเลยเหรอคะ

เหรอทำตั้งแต่สมัยห้าสิบปีที่แล้วเหรอ

หนูอยากรู้ทำไมต้องเอาถ่านใส่ไปตรงร่องกลางแบบนี้

คุณยายสมัยก่อนขายตัวละเท่าไหร่คะ
มัยก่อนนี้ขายสามตัวร้อยแล้วขึ้นมาตัวละยี่สิบ
คุณยายเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะแบบขายดิบขายดีขายหมดทุกวัน

คราวก่อนว่าขายครั้งแรกเราก็ไม่ได้ขายเยอะนะ
หาห้าสิบตัวก็ขายหมด

แล้วคุณยายคิดว่าถ้าเราขายหมดแบบนี้ไม่ลองแบบขยายกิจการ
หรือว่าทำเป็นเตาไฟฟ้าที่มันไวขึ้นอะ
เตาไฟฟ้ามันก็ไม่มันก็ไม่เหมือนเตาถ่าน

เตาไฟฟ้าล่ะมันกระด้าง

งั้นเดี๋ยววันนี้ใบตองขออนุญาต

พาไปล้วงเคล็ดลับความอร่อยของร้านคุณยายสะดวกนะ

แต่หนูไม่ได้มาคนเดียววันนี้พาพี่ชายมาด้วยต้อนรับพี่อันภูวนาถเลยมา สวัสดีครับสวัสดี

ลับร้านนี้ ยายโอเคแล้ว ครับ

บุกครัวขอสูตรลับไก่ย่างจาก
ชุบตำนานไก่ย่างห้าสิบปีเรียกว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ด้วยล่ะครับแม่ใครอยากได้สูตรลับตามมาเลยครับ
ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาล้วงเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้แล้วต้องบอกว่า
ไม่เคยมีใครได้มารู้เคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้มาก่อนด้วยพี่อั๋น
ถูกต้องนี่คือการใช้ไสยศาสตร์หลอกลวง

ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้ความมูเตลูอะไร
เขาบอกว่าขนาดน้องๆเด็กๆที่ ทำงานอยู่ที่เนี่ย จ้ะ

ขนาดนั้นพี่ แล้วบอกออกไปดูต้นทางที่ใครแอบดูฉันหรือเปล่า
ตอนนี้เราถ่ายทำออกอากาศเรียบร้อยแล้วนะ ครับผม
คุณยายใช้สูตรนี้ทำมาตั้งแต่สมัยที่ขายโบราณโบราณห้าสิบปี
ก็ทำแบบนี้ มีมี อะไรบ้างคะขอวัตถุดิบก่อน ค่ะทำแบบ นี้
ก็มีกระเทียมพริกไทยรากผักชี

เอาทั้งค่ะเอาครึ่งนึงค่ะเอาทั้ง
ครึ่งหนึ่ง อ๋อครึ่งหนึ่งก็คือแล้วแล้วใบแล้วผักชีเอาไปทำ
ไม่ใช้ค่ะ รากผักชี กระเทียมใส่ครับ ง่ายมากก็คือใส่
ทุกอย่างที่มี คลุก ใช่ คลุกเอาพี่อ่านพี่อ่านคลุก เฉยๆอะ มันก็ไม่มีอะไรนี่ว่า

ตอนการหยอดนะครับ ใส่
ไปเลยค่ะให้ มันเต็ม เต็มท้อง ใส่ไปให้เต็ม ท้องเลย ใช่ไหมคะ แปลว่าเราก็ต้องล้างเอาเครื่องใน อ๋อใส่ใส่ให้เต็ม ท้อง โอเค
เอาอะไรออกหมด เลย แล้วทำยัง ออกหมดแล้วครับล้างเอา โชว์ได้ไหม

แต่ว่าเราจะต้องทาซอสก่อนถูกไหมฮะ ใช่ครับ

แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไก่นี้ไปย่างนะคะ
หลังจากย่างเราก็จะมาชิมกันแล้วค่ะพี่อา

ประกอบไปด้วยเม็ดพริกไทยป่นกระเทียมสับและรากผักชีสับ
นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วยัดลงไปในตัวไก่
จากนั้นใช้ไม้เย็บปิดที่ตัวไก่
เพิ่มสีสันด้วยการทาซีอิ๊วหมัก
จากนั้นก็เอาไปย่างไฟกันได้เลยจ้า

ไก่ย่างที่นี่เขาจะมีน้ำจิ้มอยู่สองแบบ
เนาะคุณยายเนาะก็คือน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มหวาน
แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแมงดานะคะ

แล้วคนชอบน้ำจิ้มแบบไหนมากกว่ากันนะ

อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วแมงดา โอเคอะ

หนูบอกพี่หน่อยระดับความเผ็ดเท่าไหร่เต็มสิบได้เท่าไหร่

กลางไม่ไม่เผ็ดมาก

บอกขอเครื่องเทศเยอะๆ ถ้าหนูกินอย่างเงี้ยจะน่าเกลียดปะ
ไม่ไม่เหลือแล้ว อืมอร่อย

อันนั้นสายอกไก่ใช่ไหม
ไก่เป็นโปรตีนที่ดีมากนะคุณผู้ชมจริงๆ

ดูน้องใบตองและพี่อั๋นทานไก่ย่างกับน้ำจิ้มแจ่วแมงดาแล้วเนี่ย
หิวขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็ได้เวลามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิต
กว่าจะมาเป็นไก่ย่างจาปรีชา
เจ้าเด็ดเจ้าดังตำนานห้าสิบปี
ขายไก่ย่างยังไงให้รวย
เลี้ยงครอบครัวมาได้ขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย

ก่อนที่จะมาขายไก่ย่างค่ะคุณยาย
คุณยายทำอะไรนะที่บอกไปทำงานที่โรงแรม

อนรู้จักกันแบบเขาทำงานโรงแรม
เขาบอกไปสิเขากำลังรับคนเราก็ไปทำงานโรงแรม

นานอยู่นะคุณยายแล้วทำไมออกทำไมตัดสินใจ
ว่าเราทำงานก็เงินมันก็แค่นั้นมันไม่เพิ่ม

มันยังไม่พอเราก็เลยรับเงินเดือนเสร็จแล้ว
เราก็เลยขอลาผู้จัดการบอกผู้จัดการขอลาออก
ก็ถามดาราไปทำไมทำงานนี่อยู่ในร่ม

แล้วก็มองไปมองมาเออแถวนี้เขาไม่มีไก่ย่างนี่
เราก็คิดให้ พ่อเขาเนี่ย อืม

ถามว่าแล้วเราทำเป็นเหรอเป็น

แล้วเคยเอาไปให้คนอื่นลองชิมก่อนไหม
ดีค่ะ พ่อเขาทำงานเป็นทหารอยู่ในนี้
เขาก็เอาไปห้าตัวเขาก็ไปแจก
เจ้านายเขาหรือไงเราก็ไม่รู้

เขาก็บอกว่าเออบอกเมียมึงทำขายได้
แต่เราก็ทำขายอยู่แล้ว

เอ่อรสชาติเนี่ยมันจะเข้มข้นมาก
แกล้งไป ต้องจัดครับ รสต้องจัดหน่อย

มันผมก็เลยลองลดลงมาลองลองให้ให้ขยายอายุ
ให้เด็กทานได้ ได้ครับผม
ก่อนโควิดเนี่ยวิกฤตที่เจอหนักคือไข้หวัดนก
ใช่ครับไข้หวัดนก หยุดตอนนั้นเหมือนจะเลิกกิจการกันเลยเหรอคะ

เพราะว่าคนไม่กินไก่ไก่ติดเชื้อ

วันนั้นวันสุดท้ายคือปิดร้านสองเดือน

ให้คุณยายฝากบอกคุณผู้ชมทางบ้านที่แบบดูรายการอยู่
แล้วอยากจะมีอาชีพอย่างขายไก่ย่างเหมือนเราอย่างนี้
คุณยายเคล็ดลับความสำเร็จของคุณยายคืออะไร

แล้วก็เราทำให้ดีที่สุด
เวลาเจ้าของร้านทำคนละเรื่อง

ให้พี่อ้นกับคุณยายฝากร้านกับ
ร้านอยู่ที่อิสรภาพ สี่สิบสี่ ซอยโรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งครับ
เปิดเก้าโมงครับ ถึงประมาณบ่ายสาม
ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด หก สี่ หรือสั่งทาง

โรบินฮูดได้ครับ ค่ะวันนี้อิ่มอร่อยมากๆ ขอบคุณพี่อ้นกับยายชุบมากๆนะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ

พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็น

สวัสดีครับ รีบโทรนะ รีบโทร

พี่อัน อ๋อเราต้องทำคนละตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ถวายสังฆทานตั้งตัวตึกเอามือแตะฉันไว้ไหม

เพราะว่า ขาย สู้ร้าน นี้ไม่ได้อย่า มาแข่งฉัน